ร้องได้ให้ล้าน

ยมีไว้เฮ็ดหยัง
ถ้าอ้ายบ่เหงา เบิ่งดาวนำกัน
เพลงที่ห้า มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ

ร้อง
ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้จริงครับร้องได้

เป็นยังไงรู้สึกยังไงคะ สิบหก
ปี ไม่เคยรู้สึกแบบนี้
มันเหมือนตัวเองมีค่า
เหมือนตัวเองทำอะไรเพื่อลูกได้

หลังจากที่คุณป่าประกาศว่าร้องได้
คำพูดจากหัวอกคนเป็นแม่ที่เลี้ยงดูลูกมาสิบหกปี
ปีที่ผ่านมาวันนี้เองที่ภาคภูมิใจในชีวิตที่สุด

ภูมิใจกว่านี้อีกถ้าได้ยินตัวเลข

ครับแปดหมื่นบาท

ศิลปินคุณตายอรไทยก็เป็นเพลงที่ก็นานพอสมควรแล้วนะครับ
เป็นเพลงที่ดังทีเดียวเราทุกคนยินดีด้วยเลยนะครับ

รู้สึกยังไงกับเงินแปดหมื่นตรงนี้บ้าง
ก็ทำอะไรให้กับชีวิตได้เยอะเลยอะ พี่เก๋เชื่อไหมว่า เราจะ
คิดว่าสองเพลงก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยคิดไว้แค่นั้นตอนแรก

พอมาถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงอะ
เป็นอะไรครั้งหนึ่งของชีวิตนะคะไม่ลืมเลยที่เคยมายืนอยู่ตรงนี้
ตื้นตันเนอะหนูรู้ว่ามันเป็นคำพูดดีมากมายแหละ

หล่อใช่ไหมล่ะ
อยากได้เสื้อนะสิดูท่า
เห็นเป็นของเล่นเห็นเป็นของเล่นมันแววมันแวว
อีกเพลงเดียวลูกอีกเพลงเดียวนะครับ
คุณเก๋ พร้อมไหมครับ

คิดดูสิฮะคุณผู้ชมอันนี้ขนาดบางอุ้มนะ บางรูนี่ตัวสูงมากนะคะ
บางรูนี่ต่ำกว่าเสาไฟฟ้านิดเดียวนะคุณผู้ชม
เอาละ มาเลยกำลังไฟแรงกันอยู่

เอายังพร้อมไหม พร้อมนะฟังก่อนนะ

พร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาทมาเลยครับ
เราก็ยังคงลัดล้อกันอยู่ตามภาคอีสาน
เพลงนี้ก็เป็นเพลงอีสานเหมือนกัน

ความกดดันให้คุณเก๋ไหมครับเพลงนี้
ก็เคยร้องอยู่เหมือนกันนะคะ

เคยฟังเคยร้องนานหรือยัง

คุณเก๋ต้องเรียนย้ำเผื่อลืม

บาทพอไหมถ้าพอแล้วก็หยุด
เพราะถ้าร้องผิดปุ๊บเหลือสี่หมื่นทันที
แต่ถ้าคิดว่าขอเสี่ยงอีกทีหนึ่งก็ได้
แต่ตัวช่วยยังอยู่ยังไงก็ใช้เปิดซะ
เผื่อเจอข้ามเพลงนี้ไปเลยเหลือเพลงเก่ง
มันก็ยังดีกว่าที่จะมาร้องเพลงที่ไม่ถนัด

มันมาถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หกนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณเก๋ตกลงว่า จะสู้หรือจะหยุดครับ

จุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power คุณเก๋ครับใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ เดี๋ยวนะ คือพอบอก

อยู่อยากร้องเลยดีดลงมาเลย

วันนี้วันนี้ไม่แสดงอาการเหนื่อยอะไรให้เห็นเลยนะครับ พี่เก๋อยากให้เป็นอย่างนี้ไป
นี้ผ่านไปได้ตัวช่วยเอาไว้ใช้เพลงหน้าตามฝัน

ศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคน
โชคดีมีอ้ายเฝ้าคอย
หยัดยืนให้โอกาสใจ
ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
ว่าอ้ายคือทางหวัง
จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อ้ายคือปริญ
ยาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้
เชื่อไหม เชื่อใจอายทุกเวลา
ด้อยโอกาสเรียนได้รับจากอ้ายแทนค่า
ขอบคุณสวรรค์เมตตา

มายาใจ ได้หากับอาย เหมือนใจได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวาเพราะว่าอายปูทางไว้
จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อายคือปริญญาใจน้องจึงยิ้มได้
วันนี้ จบลงไปแล้วนะครับเพลงที่หกนะครับเพลงนี้มี
ค่าหนึ่งแสนบาทนะครับผู้แข่งขันของเรานักสู้ชีวิตคุณเก๋
จบไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับคุณเก๋ นั่งก่อนพี่เก๋ ไม่เป็นไรค่ะ นั่งก่อนนั่งเลยครับนั่งเลย นะ ขาดหายไป หลายคำเหมือนกัน ครับ
เพราะเหนื่อยหรือลืมหรือยังไงครับคุณเก๋
มันตื่นเต้น ตื่นเต้นใช่ไหม
ไม่รู้นะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
แต่อยากให้พี่เก๋มองอย่างนี้ค่ะ

จากจะได้ตังค์แล้วเนี่ยก็ยังได้กำลังใจด้วย ได้กำลังใจ
ได้แสดงการสู้ให้คนอื่นได้เห็น
ได้มาเป็นพลังผลักดันให้กับคุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้แล้วก็ดูอยู่เนี่ยพี่เก๋
ว่าไม่ว่าจะสมหวังหรือผิดหวัง
ยังไงเราก็ต้องรับมือแล้วก็ผ่านไปให้ได้
ทำดีที่สุดแล้วค่ะวันนี้จริง
มีคุณค่าที่สุดแล้วค่ะจริง
สำหรับลูกชายของพี่
นะ มาถึงเพลงที่หกครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท
นักสู้ชีวิตของเราคุณเก๋นะครับ
ร้อง

ถึงร้องผิดแต่ก็ยังมีเงินติดกลับไปบ้าน

สี่หมื่นบาทนี่ไม่น้อยนะคะไม่น้อยนะพี่เก๋
ไม่น้อยนะค้าขายนี่เกือบครึ่งปียังไม่ได้เงินเก็บสี่หมื่นเลยนะพี่
เป็นเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่ห้า แปดหมื่นบาทแต่เนื่องจากกติกาของเราถ้าร้องผิดในเพลงที่หก
เงินที่มีในเพลงที่ห้าเหลือครึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือสี่หมื่นบาท
จากเพลงของคุณสิริพรอำไพพงศ์นั่นเองปริญญาใจ
ด้วยความตื่นเต้นของผู้แข่งขันนะครับ ก็ร้องผิดก็คือผิดท่อนเลยเอา
เอาท่อนสุดท้ายมาเป็นท่อนสอง ค่ะแต่หนูต้องชื่นชมพี่เก๋นะคือรู้แล้วรู้แล้วว่าเอ้ยมันแวบอะ
มันหายไปไอ้ท่อนที่เราจะร้องอะรู้สึกผิดอยู่นะแต่พี่ก็สู้สู้จนจบเลยอะ
เนี่ยพี่เก๋ ตรงนี้ต่างหาก ตรงนี้ต่างหากที่น่าชื่นชม
ตรงนี้ต่างหาก ที่ฝังอยู่ในใจของพี่เก๋

มาตลอดเลยพี่เก๋สู้เพื่อลูกมาตลอดสู้มาสิบหกปีตรงนี้สู้มายาวนาน
และวันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พี่ก็สู้เพื่อลูกเหมือนกัน
หลังจากจบรายการเราไปชีวิตยังต้องดำเนินต่อค่ะ
ไปสู้ต่อในชีวิตจริงค่ะพี่เก๋ค่ะ
เอาความสู้ตรงนี้ค่ะไปใช้และสู้ให้ถึงที่สุด
หนูชอบคำพูดพี่เก๋อยู่คำนึงว่าสิบหกปีที่ผ่านมาวันนี้มีคุณค่าที่สุด
เก๋คะพี่มีคุณค่าทุกวันตั้งแต่วันแรกที่ลูกเกิดจนสิบหกปี
และพี่จะมีคุณค่าทุกวันจนกว่าชีวิตพี่จะสิ้นลมหายใจ
นั่นคือคุณค่าในชีวิตของพี่ค่ะ

วันนี้นะครับเราก็อยากจะให้คุณเก๋ช่วยพูดผ่านทางรายการของเราเนี่ยไปถึง
อาจจะมีคุณแม่ที่มีลูกเป็นแบบคุณเก๋แบบนี้มีลูกเป็นเด็กพิเศษแบบนี้เนี่ยที่ต้องเลี้ยงดูอยู่เนี่ย
อยากจะให้กำลังใจกับพวกเขาหน่อย
การที่เขาเกิดมาเป็นเด็กพิเศษแบบนี้นะคะ คือไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นอย่างนี้หรอกค่ะ
ในเมื่อถ้าเขาเกิดมาแล้วเขาอยู่กับเราเราก็เลี้ยงเขาให้ดีเลยค่ะ
ก่อนที่วันหนึ่งเขาจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
อย่าไปท้อนะคะอย่าคิดว่าเขาเป็นภาระอย่าคิดว่าเขาเป็นตัวทวงหรืออะไร
คืออย่างน้อยเขาก็ทำให้เราเป็นคนสู้ชีวิตขึ้นมาคนนึงอะค่ะ
วันนี้ได้ไปสี่หมื่นเดี๋ยวเราปิดรายการนะคะลาคุณผู้ชมไปพร้อมพี่เก๋เลยนะคะตรงนี้นะคะ
ให้รายการของเรานะคะได้สู้ได้อยู่เคียงข้างสู้ไปพร้อมกับคุณคุณนะคะมาสู้กันได้ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
รายการเรายังสู้ต่อไปนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเสาร์อาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่รู้เวลาจะเหนื่อยหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่พอได้หอมแก้มเขาแล้วมันมันบอกไม่ถูก

กลิ่นแก้มของลูกนี่มันหอม
บางทีมีคนถามว่าฟันเฟิร์นยังไม่ได้แปลงให้มันเลยหอมมันไปได้ยังไง ก็หอมอะค่ะ
ก็ยังหอมอยู่ หอมครับหอม

ไม่เคยรู้สึกแบบนี้ มันเหมือนตัวเองมีค่า เหมือนตัวเองทำอะไรเพื่อลูกได้
ทุกวันต่อไป